ลุงตู่ออกแล้วไม่ใช่ลาออกอย่างที่มีการชุมนุมกันนะฮะออก ก็คือออกมาเจอสื่อมวลชนแล้วหลังจากที่ลุงตู่เราไม่เห็นหน้าลุงตู่แบบตัว เป็นๆเนี่ยหนึ่งเดือนเต็มๆฮะรอบนี้ออกมาปฏิบัติภารกิจครับไม่ได้งอนไม่ได้งอนสื่อเลยนะไม่ได้งอนสื่อแต่ช่วงที่ผ่านมา เนี่ย work from home ทำงานที่บ้านบ้างที่ทำ ฮะ อืม ค่ะฮะ
จริงเหรอ จริง คุณพูดอย่างนี้คุณเรียกก็จัดฉากนะ ไม่มี จัดฉากผมก็ตอบตรงๆ ตอบแทน ลุงตู่ Real time real time เอา ไม่ไม่ไม่ผมผมสงสัยส่วนตัวเออ เออเออ
ต่อไปเรียบร้อยนี่นี่อันนี้ตอนที่คุยกันมีเสียงว่าไม่เป็นไร
คุยกันเนี่ยเหมือนเห็นหน้าเห็นตากัน

สำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในขั้นสีเขียวไม่ได้รุนแรงมากสักเท่าไหร่นะฮะ
อกจากนี้นายกก็ติดตามภารกิจความก้าวหน้า
ในเรื่องของการวิจัยพัฒนาวัคซีนจุลาคอฟ

วัคซีนจุลาบายาเป็นนวัตกรรมที่จะสามารถสร้างวัคซีนรูปแบบใหม่

รอลุ้นว่าจะสามารถใช้จริงกับคนได้

ทดลองระบบของเจ้าหน้าที่โดยการใช้เครื่องวัดระดับออกซิเจนในตัว

กับเครื่องที่มาเสียบหัวนิ้วเราอีกอันหนึ่ง
วัดระบบออกซิเจนในร่างกายเป็นไง

โฟกัสที่นิ้วลุงตู่ไม่ใช่ที่แหวนนะฮะ

เวลาเราให้คุณหมอหรือคุณพยาบาลในการวัดออกซิเจน

แต่ลุงตู่มีภาพอีกทีไหม
ลุงตู่ใช้นิ้วโป้งเหรอ

คุณอย่าเพิ่งหัวเราะนะที่หน้าจอทีวี
นี่ระดับลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชาธรรมดาซะที่ไหน
เพราะมีข้อมูลทางการแพทย์บอกว่า
การตรวจระดับออกซิเจนในร่างกายดีที่สุด
คือนิ้วกลางขวาดีรองมานิ้วโป้ง
ไอ้ที่คุณใช้นิ้วชี้เนี่ยยังสู้ของลุงไม่ได้

ระดับนายกรัฐมนตรีเขาต้องเป็นแบบนี้

ถูกต้องแล้วห้ามขำเป็นอันขาด
แต่ไม่ได้เจอกันนานยังจำหน้าลุงได้ไหม

เมื่อวานนี้ลุงตู่ทักทายสื่อมวลชนนะครับ
เอาเสียงสักนิดหนึ่ง อันที่สองก็คือเรื่องของการ นะหลายวันที่ผ่านมาผมก็ อาจจะไม่ได้ออกพบสื่อนะครับเพราะว่าผมก็ต้องแก้ปัญหาอื่นไปด้วยนะ
ไม่ใช่ปัญหาโควิดอย่างเดียว นะปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอะไรต่างๆผมก็จะได้มีสมาธิในการทำงานของผมวันนี้ก็อยากจะมาดูความก้าวหน้า แล้วก็รับ รับเรื่องที่ต้องการให้รัฐสนับสนุนตอบต่อระยะต่อไป
มารับเรื่องทั้งหมด วันนี้เราต้องทำยังไงให้ประเทศไทยอยู่กับโควิดให้ได้ นะเราต้องอยู่กันอยู่กับโควิดให้ได้
ด้วยความ สงบ
ถ้าเราไม่สงบทุกอย่างมันอยู่ไม่ได้
ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน

ถ้าเรามองให้ดีนะ
ถ้าเรามองในเรื่องของสถานการณ์การติดเชื้อการแพร่ระบาด
การเสียชีวิตเสียใจไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แต่นี่ว่าอย่างหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต
คือเราจะมีระบบสาธารณสุขที่เราแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม
ถ้าเราสามารถดำเนินการได้อย่างที่เราทำกันอยู่ตอนนี้
ครบขั้นตอนทั้งระบบต่างเหล่านี้
มันจะเตรียมการรับสถานการณ์โรคระบาดในอนาคตได้
หายคิดถึงสำหรับแฟนคลับลุงตู่
แต่บางคนเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกมันหมั่นเขี้ยวเหลือเกิน
ปลายเดือนสิงหาคมนี้สอบคออาจจะมีการเคาะอีกทีนะฮะ

มีความเข้มงวดอยู่ในขณะนี้ก็เข้าใจว่า
ตัวเลขของที่พีคไม่ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิต

เข้าใจว่าอย่างนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการในการคลายล็อกฮะ